คนร้ายรายนี้เช่นเดียวกันค่ะเพิ่งออกมาจากคุกนะคะเพราะว่าก่อเหตุลักทรัพย์หลายท้องที่แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นมือตำรวจค่ะ
นี่เป็นภาพตอนที่ก่อเหตุนะคะ คือไปก่อเหตุลักทรัพย์หลายที่เลยค่ะ คลิปล่าสุดก็คือตีห้ายี่สิบสามพฤศจิกายนนี่
นี่คือกำลังจะไปงัดห้องนะห้องหนึ่งเพื่อที่จะไปขโมยมือถือกับ ไอแพด ห้องพักนี้อยู่ที่ซอยวงสว่าง สิบเอ็ด
เนี่ยค่ะ ผู้เสียหายเขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สนประชาชื่นนะคะ ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็ลงพื้นที่จนได้เบาะแสว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยไปกบดานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ซอยบุญนำที่พื้นที่สามเสนใน ก็เป็นการนำกำลังเข้าจับกุมได้ในที่สุดค่ะ
มึงเอาอะไรมามั่ง กูถามมึงแค่นี้ โทรศัพท์มาจากที่ไหน โทรศัพท์ไงครับ อย่างเดียวครับ เอามากี่เครื่อง อ่า อยู่ไหนตอนนี้ สามเครื่องครับ อยู่ไหน ชี้ ชี้กูให้มึงชี้อย่างเดียว
นั่งเฉยๆถูกไหม ชี้ อืม
อ่านี่แหละค่ะนายพันลบเกรดคล้ำคุณผู้ชมค่ะก็ถูกรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ
สารภาพบอกในกล้องวงจรปิดตัวเขาเองนั่นแหละนะคะซึ่งตำรวจก็นอกจากไปควบคุมตัว
แล้วก็ตรวจค้นในห้องพักเป็นของกลางที่ถูกขโมยมาคือมือถือหกเครื่องนะคะ
แล้วเวลาเขาขโมยมาแล้วเนี่ยเขาก็จะหักซิมการ์ดทิ้งทั้งหมดเลย
เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับสัญญาณมือถือนะคะแล้วก็พอตำรวจไปขยายผล
ก็พบว่าเพิ่งจะออกมาจากคุกในคดีอาณาจารย์และลักทรัพย์เมื่อปีหกสาม
ออกมายังไม่ทันไรก่อคดีอีกแล้วไม่ใช่คดีเดียวหลายคดีเลยทีเดียวนะคะ
ยี่สิบสองพฤษภาคมไปขโมยมอเตอร์ไซค์ที่ซอยกรุงเทพนนท์ห้าสิบสอง
สิบสี่พฤศจิกาทองรูปภัณฑ์ในซอยกรุงเทพนนท์ห้า
แล้วก็ล่าสุดก็คือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา สองคดีเลยค่ะ วันเดียวนะคะ
ครั้งแรกที่วงสว่างซอยสิบเอ็ดนะคะคดีขโมยมือถือกับ ไอแพด
ส่วนอีกคดีหนึ่งไปขโมยกระเป๋าเงินผู้เสียหายในซอยเดียวกัน
เนี่ยค่ะชะล่าใจย่ามใจทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก
สุดท้ายเบาะแสล่าสุดก็นำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้ในครั้งนี้นะคะ
แล้วตำรวจบอกว่าคนร้ายรายนี้เขาจะเลือกก่อเหตุเฉพาะหอพักอพาร์ทเมนต์
ซึ่งไม่มีระบบคีย์การ์ดไม่มีรปภอันนี้คนร้ายบอกเองเพราะฉะนั้น
คือหอพักไหนอพาร์ทเมนต์ไหนที่ยังไม่มีระบบป้องกัน ต้องลงทุนหน่อยล่ะ
ต้องลงทุนหน่อยเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นช่องว่าง
ที่คนร้ายสามารถที่จะเข้าไปก่อเหตุได้นะคะ
แล้วเวลาไปก็จะเลือกขโมยทรัพย์สินพวกมือถือกระเป๋าตังค์เป็นหลักนะคะ
เนี่ยค่ะรวบตัวได้แล้วเดี๋ยวตำรวจส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เพราะว่าผมทำกู้ธนาคารก็มาห้าหกแสนนะฮะแล้วมันมันเจ๊งเลยจะไปหาเพื่อน ครับพอดีไปเจอก็เลย จังหวะนั้นพอดี มาสามเครื่อง
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับหอพักอพาร์ทเมนต์ต้องมีระบบคัดกรองนะคะอืม ครับ